คุณผู้ชมฮะเจ้าแม่นาคีไปรำบวงสวงพญานาคที่นครพนม
ที่พูดถึงเจ้าแม่นาคีคือคุณแต้วนัทพร
เมื่อวานไปรำบวงสวงเพราะว่านี่ครับ
เสียนอสเนี่ยจ้างไปรำ

บรรยากาศที่ลานพญานาคริมฝั่งโขงเขตเทศบาลเมืองนครพนม
คึกคักไปด้วยชาวบ้านและนักท่องเที่ยวกว่าพันคน
มารอชมนางเอกสาวแต้วนัทพรเตมีรักรำบวงสวง
พ่อปู่พญานาคเพื่อแก้บนนะครับ
บอกโอ้โหโต๊ะบวงสวงเต็มไปหมดเลยพานบายสีนะฮะ
แล้วก็ที่เห็นก็คือ พญานาค
ที่เขาจัดทำขึ้นมาเป็นบายสีพญานาคนะครับ
คุณแต้วสวมชุดไทยสีเหลืองผ้าสิ้นสีน้ำเงิน
รำสวยงามสองเพลงยี่สิบนาที

เพราะว่าเสียนอสหรือว่านายระพีสุขพัฒราพิรมนะฮะ
อายุ สามสิบแปด ปีเจ้าของโชว์รูมรถหรูย่านพระรามเก้ากรุงเทพเนี่ย
เขาจ้างคุณแต้วไปรำเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือก่อนหน้านั้นนะฮะเสียนอสบอกโอ้โหธุรกิจของเขาแทบไปไม่รอดนะคุณ
รถขายไม่ได้สักคันเลยรถหรูที่เอาเข้ามากลายเป็นต้นทุนทั้งนั้นเลยนะครับ
เพราะว่าประสบปัญหาโควิดใช่ไหมคุณธุรกิจย่ำแย่
แม่เสียนอสพาไปหาสินแสเพื่อตรวจชะตาราศี
สินแสแนะนำให้มาไหว้ขอพรบนบานสารกล่าว
พ่อปู่พญานาคที่นครพนมแห่งนี้
และอีกอย่างครอบครัวของเสียนอสก็คือคุณแม่ของเสียนอส
เขาทำธุรกิจท่าหินท่าทรายอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงที่จังหวัดบึงกาฬ

เขาก็เลยแนะนำมาไหว้ที่นี่
แล้วก็ในพิธีคุณรถหรูเนี่ยสองคันนี้นะ
คุณ คันหนึ่งสามสิบล้านคันหนึ่งสิบสองล้าน เอามาโชว์ซะหน่อย
ส่วนนี้เมื่อกี้เห็นไหมฮะคนหนึ่งที่ผูกแกะน่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหพอนั่งหลังแต้วนะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
แหมขโมยซีนแต้วซะงั้น งานนี้มีลุงพลกับป้าแตนมาด้วย
แต่ว่าจริงลุงพลป้าแตนเขาไม่รู้นะว่าคุณแต้วกำลังมารำอยู่
เขาก็มากราบไหว้พญานาคปกติเลยแล้วมาเจอเสียน็อต
ก็เลยได้เข้าไปทักทายพูดคุยกับเสียน้อย
น้อยก็หยิบขนมมงคลให้กับลุงพลป้าแต๋วเอาไปกิน
เพื่อความเป็นมงคลด้วยนะฮะธุรกิจเขาดีขึ้น
เขาเลยแก้บนแบบนี้นะครับ